คือคุณลุงท่านหนึ่งรอรถเมย์อยู่
แล้วก็รอรถเมย์เข้าป้ายจะได้ขึ้นรถใช่ไหมฮะ
ปรากฏว่าตรงป้ายรถเมย์มีรถสองแถวมาจอดแช่
คุณลุงแค่เดินไปบอกคนขับรถสองแถว
ทันใดนั้นคุณลุงโดนคนขับรถสองแถวชกทันที
ให้คุณผู้ชมดูภาพเหตุการณ์กันนะครับ
โอ้โหเห็นข่าวนี้แล้วก็สลดนะคุณนะ
อย่าใจร้อนอย่าโหดร้ายอย่าทำคนแก่เลยนะครับ

เห็นคนขับรถสองแถวใส่เสื้อสีฟ้าเนี่ยนะ

เดินลงจากรถจากนั้นนะคุณ
ก็สาวหมัดใส่คุณลุงที่ใส่เสื้อสีดำ
จนคุณลุงนั่งย่อเข่าลงกับพื้นแล้วนะ
ก็ยังถูกทุบเข้าไปที่ท้ายทอยแล้วก็ตามหลังเนี่ยนะครับ
จนคุณลุงซุดกองกับพื้นถนน

มาห้ามไว้แล้วก็แยกทั้งสองออกจากกันนะครับ

ก็เดินมาขึ้นรถขับออกไปทันที
ระหว่างนั้นก็ตะโกนด่าทอนะฮะ
จังหวะนั้นเมื่อรถเมย์เข้ามาจอดที่ป้าย
คุณลุงเสื้อสีดำคุณเพิ่งจะเจ็บตัวเมื่อกี้

เพราะรถเมษายที่คุณลุงต้องการขึ้นมันมาพอดี
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นท่ามกลางสายตาของคนแถวนี้จำนวนมากเลย
ที่กำลังรอยืนรอตรงป้ายรถเมย์อยู่
นี่ตอนคุณลุงก็ต้องไปขึ้นรถเมย์คุณ
สงสารคุณลุงนะนะครับ

หลังจากที่เรื่องนี้ถูกแชร์ไปในโลกโซเชียล
บอกว่าคนขับรถสองแถวทำเกินกว่าเหตุ
และมีคนแจ้งพิกัดว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น

บรรดารถสองแถวจอดแช่กันแบบนี้เลยนะครับ

เอาคลิปที่คุณลุงโดนชกโดนทำร้ายมาเปรียบเทียบกันดูอ้อป้ายรถเมล์ตรงนี้นี่เองแล้วก็ไปเจอกับเจ้าของคลิปครับก็คือคุณนิตยการศรีวงเดือนอายุยี่สิบห้าปีคุณนิตยการเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าเธอนั้นก็ยืนรออยู่ที่ป้ายรถเมล์เหมือนกันมีรถสองแถวคันนั้นแหละฮะจอดแช่อยู่ตรงป้ายคุณลุงที่ถูกทำร้ายคุณลุงเสื้อดำเนี่ยก็เดินไปเคาะกระจกรถสองแถวเพื่อบอกให้คนขับเนี่ยเลื่อน

รถสองแถวไปหน่อยนะฮะเพราะเดี๋ยวรถเมย์จะเข้าป้ายแต่ทีนี้คนขับรถสองแถวไม่พอใจก็เลยลงจากรถมาทำร้ายคุณลุงนะครับก่อนที่จะมีพลเมืองดีมาคอยห้ามกันไว้แล้วลุงที่ถูกทำร้ายก็ขึ้นรถเมย์ไปด้วยความน่าสงสารของคนที่เห็นเหตุการณ์คุณทีนี้คุณนิตยการบอกว่าอยากจะฝากถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจ

ส่วนคนขับรถสองแถวก็คือนายเสน่ห์มามาก
อายุห้าสิบเอ็ดปีนะฮะตำรวจสนหลักสอง
ได้เรียกไปสอบปากคำแล้ว โดยนายเสน่ห์ฝากขอโทษคุณลุงที่เขาเนี่ยไปทำร้ายร่างกายคุณลุง นายเสน่ห์บอกว่าตอนนั้น
ลุงมาเคาะกระจกรถจนกระจกเป็นรอย แล้วก็ลูกน้อยวัยสองขวบที่นั่งอยู่ในรถสองแถวเนี่ยตกใจ
จากนั้นนะครับก็จะไปที่กรมการขนส่งทางบก
เพื่อไปเสียค่าปรับตามที่ขนส่งเรียก
แล้วก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เขาใจร้อนนะ
เรื่องนี้กลับไปที่จุดเริ่มต้นก็คือถ้าเริ่มจากใจเย็น
ใช่ฮะถ้าใจเย็นสักนิดมันจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เลยนะฮะ